กรณีชาวบ้านแห่ไปขุดทองจากการระเบิดหินสร้างถนนที่มุกดาหาร โดยเชื่อว่าหินเหล่านี้มีทองคำปนอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ
ล่าสุดมีผู้เชี่ยวชาญออกมายืนยันแล้วนะครับ ว่าไม่มีแร่ทองคำนะครับ มีแต่แร่ไพไรต์เจาะประเด็นจากรายงานครับ
นี่คือภาพชาวบ้านในตำบลโนนยางจังหวัดมุกดาหารกว่าหนึ่งร้อยคน
แตกตื่นแห่เก็บแร่คล้ายทองคำบริเวณทางก่อสร้างถนนสี่เลน
สายมุกดาหารกุชินารายกลายเป็นภาพฉายซ้ำในความตื่นทอง
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ
เป็นจุดที่เมื่อวานนี้ชาวบ้านจำนวนกว่านับร้อยคน

เพื่อค้นหาหินแร่ที่มีลักษณะคล้ายกับทองคำนะครับ
ซึ่งวันนี้ฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ได้มีการสั่งปิดพื้นที่ห้ามประชาชนเข้าแล้วนะครับ
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นพื้นที่ก่อสร้าง
ซึ่งอาจสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายได้ครับ
เราได้พูดคุยกับนางรัศมีปัทุมและนางลำพูนบุษบง
ชาวบ้านที่เดินทางมาค้นหาหินแร่ดังกล่าว
บอกกับทีมข่าวว่าพวกเธอและครอบครัวได้เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ซึ่งพวกเธอก็อยากจะมาดูให้เห็นกับตาว่า
หินแร่ดังกล่าวนั้นลักษณะเป็นอย่างไร
และถ้ามีโอกาสก็อยากจะลงไปเก็บเพื่อนำไปฝากลูกหลาน
ได้ข่าวว่ามันเป็นทองแล้วก็อยากมาดู

เอาไปไหว้ดูให้ลูกหลานดู
ส่วนประเด็นเรื่องของความเชื่อที่ชาวบ้านเชื่อว่า
เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์แม้จะไม่ใช่หินแร่ทองคำ
แต่เป็นหินแร่ไพไลท์หรือทางความเชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่า
เพชรหน้าทั่งซึ่งมักจะถูกนำไปเป็นส่วนประกอบของเครื่องรางของขัง

พระอาจารย์กมลอาสโพพระในที่พักสงฆ์รัตนมงคลบอกว่า
ผู้ใดที่ได้ไปครอบครองจะป้องกันอาถรรพ์อยู่ยงคงกระพัน
กันเสนียดจันไลสามารถกันศาสตราคมทั้งหลายที่จะเข้าตัวได้
ภาษาพระเพชรน้ำทั่ง เพชรน้ำทั่ง
ก็คือ กันอาถรรพ์อยู่ยงคงกระพัน เป็นมวลสาร
ผสมมวลสารและเป็นวัตถุมงคล
ทั้งนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและเร่งทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วว่า
แต่เป็นหินแร่ที่มีชื่อว่าไพไร้
ซึ่งสีของแร่ชนิดนี้บางครั้งจะมีลักษณะคล้ายทองคำมาก
จนทำให้ผู้พบเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทอง

จึงมีฉายาว่าทองคนโง่ซึ่งไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ
พร้อมทั้งสั่งห้ามประชาชนเข้าพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

นฤปุณนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน